บางคนบอกมันเป็นของหลวงปู่ศุกร์ อธิบายให้ฟังอย่างนี้

นะเอออันนี้คือท่านก็ทำออกมาเคี้ยวใบมะขามเป่าออกมา

แล้วก็ทำวิธีนี้เป็นวิธีกับหลวงปู่ศุกร์

ผมก็รู้สึกว่าผมเองก็เป็นคนนับถือหลวงปู่ศุกร์
ผมก็เลยให้ทีมงานผมเนี่ยติดต่อไปที่วัดหลวงปู่ศุกร์เลย

ไปเจอกรรมการวัดต่างนานา
แล้วบังเอิญว่าโชคดีได้มีโอกาสพูดคุยกัน

อยากเห็นตำราของหลวงปู่ศุกร์

ที่ได้มีการท่านเขียนเอาไว้ลงเอาไว้อะไรอย่างนี้ได้ไหม

ต้องทำบายสีไปขอหกชุด

เพราะว่าเคยมีคนเนี่ยไปเอาไปแอบเปิดดู

ทีนี้ตัวผมเองผมก็เลยรู้สึกว่า
ถ้างั้นเราผมขออนุญาตจ่ายค่าใบสีทั้งหมดได้ไหม

เลื่อมใสสัทธาหลวงปู่ศุกร์เนี่ยได้เห็นหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย

เอามาเสร็จก็มาเปิดดูปรากฏว่าเท่าที่ดูเนี่ย
ฉบับของของที่หลวงปู่สุขเขียนกับฉบับของทางทางอาจารย์ทางนู้นเนี่ย

เพราะบางทีเนี่ยหลวงปู่ศุกร์ท่านอาจจะ

เขียนหลายหลายหลายพาร์ทหลายหลายหลายหลายหลายเล่ม
อะไรอย่างเงี้ย อ่า หลวงปู่ศุกร์เขาอยู่ในสมัยไหนอะเธอ

ห้า อ่า อ๋อก็คือไม่มีใครทันอยู่แล้วถูกต้องไหมล่ะ อ่า
แล้วสรุปคือเคี้ยวแล้วออกมาเป็น
คือทีนี้หลวงปู่ศุกร์เนี่ย
ตอนที่ท่านทำอะท่านท่านไม่ได้ท่านไม่ได้ออกมาจากปาก

ปลาไปอย่างนี้แล้วคนก็จะเห็นว่า
เป็นต่อ อ่าเป็นตัวต่อบินออกไปอย่างนี้ ต่อออกไป
นั่นคือในสมัยก่อนเราเราไม่สามารถไปพิสูจน์ได้

อย่าเพิ่งไปด่าหรือไปว่าท่านนะ
เพราะว่ามันเป็นคำบอกเล่าของลูกศิษย์ลูกหาที่พูดกันต่อมา
เพราะว่าท่านท่านมรณภาพไปนานแล้วไม่มีใครรู้

เราก็เราก็สามารถรู้ได้เป็นแค่ตำนาน
ใช้คำว่าตำนานเราไม่รู้ท่านทำจริงหรือไม่จริง

แต่ในมุมขององค์เนี้ยที่เราไปเห็นกันเนี่ย
ที่เพชรบูรณ์อันนั้นออกมาจากปาก

เขาบอกเจอรังต่อรังแต่รังต่อรังแตนอยู่หน้ากุฏิ อ่าอันนี้อันนี้

แต่ก็ฉันไปเช็คมาอีกทีนึงเขาก็บอกว่าไงรู้ป่ะ

ที่จริงแล้วรังต่อรังแต่บางคนขึ้นบ้านใคร
ส่วนใหญ่ชาวบ้านเขาจะมักจะไปถวายพระ

แต่ทีนี้ในมุมของท่านเองเนี่ยท่านก็พยายามที่จะออกมาพูด
บอกว่า ต่อเนี่ย

อย่างพึ่งเนี่ยเวลามันมันมันมันแทงปุ๊บเนี่ย

เข็มมันหุบกลับเข้าไปในตัวต่อ

เนี่ยถ้าเกิดว่าเอามาอมแต่ต่อมันก็แทงปากท่านดิ

เขาก็บอกว่าถ้างั้นใครก็ได้ไปเอา

เอา ไอ้เหล็กในต่อออกเอาเหล็กใน
อะไรอย่างนี้ท่านก็จะมีท้ากันแบบนี้

แสดงว่าสมุดข่อยที่เธอกลับกราบใหญ่นั่นก็คือ

ห้าม เอ่อแต่ในมุมของผมเองเนี่ย
ที่มดดำถามอะคือเล่มนั้นผมตอบไม่ได้ว่าท่านเขียน
ในยุคสมัยไหนแต่ว่ายุคสมัยของท่านตั้งแต่ราชการที่สามคือท่านเกิด
ใช่ไหมแล้วก็ไปมรณภาพหรือรัชกาลที่ห้า เอ่อก็จะเขียนอยู่ในช่วงราวๆน่าจะรัชกาลที่ห้าแหละผมว่า ค่ะ

ก็เก่านะแต่จริงแล้วเนี่ย หลายคนก็เป็นห่วงว่าทำไมถึงจับแบบนี้
บางทีงงเหงื่อหรือว่า มืออะไรอย่างเงี้ยที่ไปจับเนี่ยมันอาจจะมีผลทำให้แบบ เป็นของเก่า
ตำรา ที่เก็บ สะสมเอา ไว้เนี่ยมันเสียหาย แต่ว่าอันนี้คือเขาเก็บไว้ที่วัดหนังสือเรือน ราง อืม
เป็นพิพิธภัณฑ์ของท่านของหลวงปู่ศุกร์ ที่วัด อ๋อเคยมีคนเอามาแล้วตาบอดเลยเหรอ?
เหมือนกับว่า นี่เออ ครูมีอาจารย์อาจจะไม่ขอ
ดีนะพี่แบบว่ามีการยกเลิกการ ไปก่อนอะ ทีเนี้ย
สึกว่าผมไม่ไปก้าวล่วงท่านดีกว่าไงเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นสมบัติของท่านท่านเราเรา เออ หรือเปล่า
ท่านห่วงหรือท่านอะไรหรือเปล่าแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ได้อยากจะ
เห็นอะเราไม่ได้อยากจะเห็นเนื้อในเราแค่ได้เห็นอย่างเงี้ยก็พอแล้ว ว่าเออเป็นแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
แต่ทีนี้ ที่มีข่าวออกไปว่าผมไปไหว้อะ คืออย่างนี้ผมนับถือหลวงปู่ศุกร์
คือรุ่นรุ่นผมอะคนรุ่นผมอะส่วนใหญ่แล้วผู้ชายเนี่ยที่ชอบพระชอบอะไรอะ
จะนับถือหลวงปู่ศุกร์มากรุ่นหลังผมมาอีกก็นับถือกันมาก
หรือรุ่นพ่อรุ่นแม่ผมก็นับถือหลวงปู่ศุกร์มาก อ่า ที ทีทีนี้เนี่ย ไหว้หลวงปู่ศุกร์เนาะ เออหนุ่มเนี่ยแหละเป็นคนให้หลวงปู่ศุกร์ มาองค์
ผมเองอะห้อยหลวงปู่ศุกร์อยู่แล้ว เอ่อผมก็เลยเอาพระของผมเองเนี่ย ค่ะ
ซึ่งท่านเป็นคนสร้าง และผมก็เห็นว่าสมุดข่อยที่เอามาเนี่ย
ท่านเป็นคนเขียนผมก็เลยเอาพระของผมไปวางให้บนสมุดข่อย
เหมือนกับให้ได้สัมผัสกันหน่อยแล้วผมก็ไหว้ขอพรอะไรอย่างเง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
ผมไม่ได้ไปทำอะไรผมก็แค่บอกว่าขอให้ผมแบบคุ้มครองด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ให้ผมแบบว่าอยู่เย็นเป็นสุขขอคุ้มครองครอบครัวด้วยอะไรอย่างนี้
ประสานหน่อยสิฉันอยากจะไปถ่ายที่วัดนี้จังเลย ได้ได้เดี๋ยวผม
จะให้ไปไหม เดินทางได้ไหม ได้ได้เดี๋ยวผมบอก ก็ก็เดินทางได้นะ
ได้เนอะ เขาบอกให้ล็อกดาวน์ตัวเองอยู่ช่วงนี้ ต้อง
เขาจะมีข้อกำหนดแต่ละจังหวัดเช่นว่าถ้าฉีดวัคซีนครบสองเข็มแล้วไปได้
คือถ้าไปถามคนรุ่นก่อนก่อนอย่างรุ่นผมเนี่ยรุ่นแบบอายุห้าสิบเนี่ย
เตี่ยกรมหลวงชุมพรเป็นลูกศิษย์อ๋อเป็นลูกศิษย์
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่ศุกร์วัดประคองมาถามเท่า เอออ่า เออเออ
กรมหลวงชุมพรเนี่ยนับถือมาก อ่าแล้วก็ เป็น เป็น ศิษย์เอก ค่ะ ค่ะ กี่ ชั่วโมงจากนี้ไป วัดหลวงปู่ศุข
สามชั่วโมง สามชั่วโมง สามชั่วโมง สามชั่วโมงเหรอ น่าดูโอเคพี่
นี่พี่หนุ่ม เออ ห้อยอยู่เลย พี่หนุ่มมีกี่องค์คะตอนนี้ พี่มีองค์เดียวพี่ห้อยอยู่
ของพี่ห้อยเป็นเป็นปกใบมะขาม ค่ะอ๋อนี่ไงหลวงปู่ศุกร์เกิดราชการที่สาม
มรณภาพราชการที่หก อ๋อวันที่หกนะอ่าโอเคขอโทษ
หนุ่มมีแค่องค์นี้องค์เดียวเหรอคะใช่โอ้เห็นแจ๊คอยากได้อยู่
เอาอีกแล้วเหรอคะ สุชาติตันเจริญมีนะฉันว่า
เห็นน้อง แจ็คตา มหาอยู่ เห็นแจ็คตามหาอยู่นะตอนนี้หลวงปู่ศุกร์อะ ไม่รู้ เหมือนกันคุณต้องลองไปถามพ่อ อืม